เดี๋ยวจะพาไปดูกับของกินของอร่อยกันหน่อยนะครับ
ไปกันที่ตลาดสนามย่าจังหวัด

เมืองโอ่งมีอะไรคะ?
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง
เมืองโอ่งรัฐรี ถูกต้อง

อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ากินแล้วมันเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย
แล้วจะกินดีไหมขนมปังนี่แบบมันอื้อหือ
เขาบอกว่าไส้ทะลักทลายออกมากองบนโต๊ะ
ไม่ใช่ไส้เรา ไส้ขนมปัง
เพราะฉะนั้นมันจะน่ากินน่าทานขนาดไหน

ได้เวลาพาคุณผู้ชมไปตลอดกินของดีกันแล้วล่ะครับ
วันนี้เดินทางมายังตลาดสนามย่าจังหวัดราชบุรี
มีคนบอกกันว่าที่นี่มีของอร่อยราคาถูก
แถมยังให้เยอะอีกต่างหาก
แต่ว่ามันคืออะไรล่ะครับเนี่ย
อ้าวเฮ้ยปากไปโดนอะไรละนั่น

ใครทำอะไรน้องล่ะครับเนี่ย
อย่างนี้นี่เองล่ะครับเข้าใจแล้ว
เป็นเพราะร้านปังก้อนทองร้านขนมปังปิ้งสูตรโบราณร้านนี้นี่เอง
โอ้โห ไส้เยอะจริงครับแถมยังมีให้เลือกตั้งหลายรสชาติ
ไม่ว่าจะเป็นเนยน้ำตาลนมข้นโบราณสังขยาสดใบเตย
สังขยากะทิชาไทยหมูหยองพริกเผาโอวันติน
ช็อกโกแลตสตอเบอรี่และหน้าน้องใหม่ไฟแรง
ครีมมะพร้าวอ่อนฝอยทอง
ที่สำคัญเนี่ยราคาเพียงแค่ก้อนละสิบห้าบาทเท่านั้น
จะถูกไปไหนล่ะครับเนี่ยไหนเจ้าของร้านอยู่ไหน
ขอเคลียร์ด้วยหน่อยครับ
ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ในจังหวัดที่มีวัตถุดิบที่ดี

เพราะฉะนั้นเงิน สิบห้า บาทที่ลูกค้าเสียมาต่อชิ้นน่ะ

กลัวแต่ยังไงลูกค้าต้องมาก่อน
ตัววัตถุดิบหลักจริงๆอะคือเราใช้ของจากราชบุรี
ทั้งตัวกะทิทั้งตัวมะพร้าวอ่อนนะครับ
เราก็ไปเอาจากสวนมะพร้าวจริงๆนะครับ

แล้วไส้เยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่เลี่ยนล่ะครับ
Confirm เลยว่าอย่างที่คุณเอกใส่อยู่เนี่ย
เยอะจริงแต่ไม่หวานไม่เลี่ยน
แล้วก็รับรองว่าชิ้นเดียวไม่พอแน่นอน
ที่ร้านนะครับถ้าเด็ดเลยก็ต้องเป็นนมข้นโบราณครับ
เป็นนมข้นที่เรานำนมผงมาจากนิวซีแลนด์นะครับ

นะครับ รับรองว่าได้คุณประโยชน์เต็มที่

ตัวนี้เป็นทีเด็ดเลยรับรองว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
ไม่เหมือนเพราะว่าเน้นนมเน้นกะทิเน้นไข่นะครับ
ใบเตยนี่คือสดสดขนาดที่ว่าเราไปรับมะพร้าวเนี่ย
เอาลงมาปุ๊บกระเทาะกะลาเราให้เขาคั้นเลยนะครับ

อันนี้จะเป็นครีมมะพร้าวอ่อนทานคู่กับฝอยทองนะครับ
ฝอยทองกำลังกำลังฮิตเลยเราก็เลยนำสองตัวนี้มาจับคู่กันนะครับ

ที่แนะนำอีกนะครับก็จะเป็นพริกเผาหมูหยอง

เป็นพริกเผาทำเองแบบเยิ้มๆ
ใส่กับหมูหยองที่แบบไม่เค็มเกินไป
กินคู่กับหมูหยองหวานนิดๆนะครับ
ไส้เรา present ทุกไส้คือทำเองหมด

ก็จะเป็นครีมข้าวโพดดาร์กช็อกโกแลตค่ะ

ชอบกินอันนี้ใบเตยครับอันนี้อร่อยหอม

ต้องมาลองครับร้านลีของอร่อยเยอะครับ

กลมกล่อมนะคะมันไม่เหมือนใครอะมันไม่เหมือนที่อื่นอะ

การันตีความอร่อยจากลูกค้า
ที่มาเข้าแถวรอซื้อทุกคนแบบนี้เนี่ย
คงไม่ต้องบอกสรรพคุณอะไรมากมายแล้วล่ะครับ
ใครที่เดินทางมาที่จังหวัดราชบุรี
ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้เลย

ที่นี่เป็นสาขาต้นแบบตลาดสนามย่าราชบุรีนะคะ
ตั้งอยู่ตลาดสนามย่าใจกลางเมืองราชบุรีเลย
เปิดร้านตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ หรือว่าถ้า
ก็แสดงว่าขนมปังหมดยังไงก็ฝากด้วย
และที่สำคัญก็คือ สิบสอง สาขาของเรานะครับ
มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วย
ปังก้อนทองโอ้โหดูแล้วน่ากินจริงเนอ
เกิดว่ากินแล้วเลอะเทอะขนาดนี้ไส้ทะลักขนาดนี้ยอม

เวลาเราซื้อขนมปังที่มีไส้เราก็อยากได้ไส้เยอะ
จะได้คุ้มหน่อยใช่ไหมรู้สึกว่าได้อเด็ดอร่อยกับไส้มันแบบนี้แหละ

แต่มันน่ากินจริงลูกค้าขาประจำเขาก็เยอะเขามีหลายสาขาด้วย

คุณผู้ชมการันตีด้วยว่าขนมปังร้านนี้อร่อยจริงค่ะ

ทำไมคุณไม่ซื้อไปฝากคุณผู้ชมบ้าง